แต่ส่องอันนี้เป็นส่องทะเบียนรถนะคะ

ลูกเหมียวลูกแมวไปติดอยู่ใต้ท้องรถ
ไปดูกันค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ

เพราะว่ามันไปติดอยู่ใต้ท้องรถฟอร์จูเนอร์คันนี้ค่ะ
แต่ทีนี้กว่าจะช่วยลูกแมวได้เลยนะเขาก็ไปส่องทะเบียนรถกัน
กไก่คควายหกหกเจ็ดเจ็ดแหม่เลขสวยซะด้วย
ซึ่งมีเจ้าของเนี่ยคือนางสลิสาขำนุรักษ์นะคะ
เขาจอดเอาไว้ที่ร้านให้เช่าชุดแต่งงานที่ใจกลางเมืองพัทธลุงเลย
ดูสิตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงนะได้ยินเสียงลูกแมวนี่นี่ออกมาแล้ว

แล้วพอเข้าไปลองสตาร์ทรถนะมันก็ยังไม่ออกมา
จนต้องแบบมุดเข้าไปใต้ท้องรถนะคะ
แล้วใช้เวลาอยู่สักยี่สิบนาทีจับมาตัวแรกได้
ก็คิดว่าจบครบแล้วนี่คือตัวเมียนะคุณ
แต่ก็ยังได้ยินเสียงร้องของแมวอีกยังแมวอยู่อย่างนี้
เขาก็เลยคิดว่ามันยังมีอีกเหรอ
ต้องเอารถยกค่ะมายกฟอร์จูเนอร์
เพื่อมุดเข้าไปใต้ท้องรถแล้วก็ไปหาว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ไหน
รอบสองเนี่ยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงถึงจะเจอก็เป็นแมวสี
สีอะไรเดี๋ยวดูก่อนนี่คือเขาส่องอยู่นะ

ที่สองเป็นแมวสีขาวคุณผู้ชม

ยินแต่เสียงแต่ว่าตัวที่สองเนี่ยเป็นตัวเมียเหมือนกัน
เจ้าของรถเขาก็เล่าให้ฟังว่าจอดรถทิ้งเอาไว้สามวัน

คือจอดรถทิ้งไว้แล้ววันนี้จะใช้รถไปทำธุระ
แล้วก็ได้ยินเสียงร้องก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
เหมียวตอนนี้มีคนใจบุญรับไปเลี้ยงแล้วนะคะ

เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่ประชาร่วมใจ
อำเภอพรมคีรีเข้าจับงูจงอางฮะ
งูตัวนี้คุณไปอยู่บนหิ้งพระ
โอ้โหนี่ยิ่งเป็นเรื่องความเชื่อใหญ่เลย
ภายในบ้านของนางวันนิดาหรือว่าป้าแดงนินอาจ
แดงนี่อายุหกสิบห้าปีนะจ๊ะ
เจ้าของร้านป้าแดงนุ้ยติ่มซำ
ซึ่งร้านของป้าแดงอยู่เลขที่
เห็นไหมบอกทั้งอายุป้าแดงและบอกบ้านเล็กที่เลยนะครับ
หมู่หนึ่งบ้านนอกท่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละ
กว่าจะจับได้ไม่ง่ายนะต้องมีการจุดทูปไหว้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วก็สารสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อน

เนื่องจากจุดที่งูจงอางอยู่เป็นหิ้งพระ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้บ่วงพยายามคล้องที่หัวของงูจงอาง

มันสูงกว่าที่เจ้าหน้าที่จะยืนถึงมองถึงมองเห็นนะฮะ
ก็พอจะเอามาได้แล้ววัดความยาวงูจงอางตัวนี้สามเมตรนะคุณ

ก็นำใส่กระสอบไปปล่อยป่าห่างไกลบ้านเรือนนะครับ หลังชาวบ้านทราบข่าวว่ามีงูจงอางเลื้อยเข้า
ไปอยู่ในบ้านนอนขดตัวอยู่ในหิ้งพระก็เชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่เจ้าทางมาให้โชคให้ลาบ
แน่นอนก็เลยไปสอดส่องหาตัวเลขที่บ้านของคุณป้าแดงนะครับ อ๋อที่บ้านเลขที่คุณ

ทีนี้คุณผู้ชมจากงูที่อยู่บนหิ้งพระ

แต่เป็นรังมดที่รูปร่างแปลกค่ะ
เนี่ยมันมองไปคล้ายกับปากการังอะ
ปะการังน้ำตื้นคุณสืบสกุลเหมือนไหม

นี่ค่ะอยู่ที่จังหวัดประจวบคิริขันนะคุณผู้ชม
คือรังมดอยู่ใต้ต้นหมากเหลืองสามต้น
อยู่ริมรั้วโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช้างแรก

ชาวบ้านบางสะพานน้อยคนหนึ่งพี่ชาติระวี

รังมดที่เห็นเนี่ยมันมีลักษณะแปลก

แต่ว่าบางกลุ่มมองไปมันก็เหมือนตัวเลข
แล้วมองไปอีกทีนึงมันก็คล้ายยันที่คนนิยมศักดิ์ที่หลังอะ

ก็เลยมาดูเดี๋ยวต้องลองถ่ายรูปเอาไว้ก่อน
แล้วไปซื้อไปไปพลิกหงายดูโทรศัพท์มือถือว่าเอ๊ะ
เห็นเป็นเลขอะไรจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่